ทีนี้คุณผู้ชมคะหลังจากที่สารตัดสินจำคุก
ทีนี้ทั้งแปดแกนนำเนี่ยนะคะเราก็ต้องไปดูบรรยากาศที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเช้านี้หน่อยค่ะ
เพราะว่ามีทั้งญาติทั้งคนสนิทของทั้งแปดแกนนำเนี่ยมาให้กำลังใจ ครับ
บรรยากาศเป็นยังไงนะคะติดตามบรรยากาศได้เลย
จากผู้สื่อข่าวของเราคุณสิริวัณรักษัตริย์รายงานจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพเชิญค่ะคุณสิริวัล
ได้ใช้เวลาในการเข้าเยี่ยมกว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะหลายคนก็ออกมาเปิดเผยนะคะ
ว่าวันนี้เนี่ยก็รอรุ้นกันนะคะว่าจะมีความหวังสารจะอนุญาตให้มีการประกันตัวทั้งแปดแกนนำค่ะ
ขณะที่หลายคนนะคะก็มีแสดงความเป็นห่วงเรื่องของสุขภาพเพราะว่ามีอายุมากกันก็หลายคนแล้วค่ะ
หลังจากแปดแกนนำกปปสถูกนำตัวฝากขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
แล้วก็รอยื่นคำสารอุทธรณ์ขอประกันตัวค่ะบรรยากาศที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ครอบครัวคนสนิทของจำเลยทั้งแปดคนค่ะรวมถึงตัวแทนทนายความได้เดินทางเข้าเยี่ยมตั้งแต่เช้านะคะ
ทั้งนายเอกณัฐพร้อมพันธ์นางสาวบุญธิดาสมชัยซึ่งเป็นลูกสาวของนายอิสระสมชัยค่ะ
รวมไปถึงทางสสของพรรคพลังประชารัฐนะคะเป็นสสของกรุงเทพมหานครค่ะอย่างนางสาวพัชรินทร์ ซำศิริพงษ์โฆษกพรรคพลังประชารัฐนะคะ
นางสาวรังสีมารอดรัศมีและนายสาธิตวงหนองเตยสองผู้ต้องหาที่ศาลยกฟ้องในคดีเดียวกันค่ะ
ส่วนนางทายาทีพสุวรรณนะคะหลังจากเมื่อวานนี้ได้โพสต์น้อมรับคำตัดสินของศาล
เช้านี้ค่ะก็ได้เดินทางมาเยี่ยมนายนัทพงศ์ ณัฐพลทีพสุวรรณด้วยนะคะโดยนั่งรถส่วนตัวค่ะ
เนื่องจากว่านางสาวทยานั้นนะคะยังมีอาการบาดเจ็บที่ขาจึงนั่งรถยนต์ส่วนตัวเข้าไปข้างในเรือนจำพิเศษค่ะ
ขณะที่ครอบครัวของนายพุทธิพงศ์นะคะก็มีพี่สาวและน้องสาวเข้ามาเยี่ยมเช่นกันค่ะ
และหลังจากเข้าเยี่ยมใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะนางสาวรังสีมารอดรัศมีก็ได้ออกมาเปิดเผย
บอกว่าหลายคนค่ะก็มีท่าทีอิดโรยอาจเป็นเพราะเมื่อคืนไม่ได้นอนพักนะคะ
แล้วก็เรื่องของสภาพจิตใจนั้นทุกคนยังถือว่าอยู่ในขั้นดีและคาดหวังว่าจะได้รับการประกันตัวออกมาค่ะ
นางสาวรังสิมาก็ยังบอกอีกนะคะว่าถึงความรู้สึกที่สารได้ยกฟ้องนะคะ
ก็ขอบคุณค่ะที่สารได้ยกฟ้องเพราะตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมา
ต้องตกอยู่ในความลำบากแล้วก็ไม่สบายใจนะคะ
จะไปไหนก็ต้องมีการรายงานตัวต่อสารตลอด
หลังจากนี้ก็จะนอนหลับอย่างสบายใจค่ะ
ปีแล้วเพราะว่าไปไหนก็ลำบากนะคะ
เพราะว่าจะต้องขออนุญาตแล้วก็ต้องขออนุญาตออกนอกประเทศอะไรอย่างนี้
ก็ต้องเอาหลักทรัพย์ไปไปวางไว้ที่ศาล

ส่วนนายราเมฆรัตนชเวงนะคะโฆษกภักดิ์ประชาธิปัตย์

ก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าโดยยืนยันถึงสถานะของนายถาวรเสนเนียมค่ะ
เรื่องของสถานภาพความเป็นสอสอนะคะ
ก็ยังยืนยันว่ายังไม่พ้นสภาพความเป็นสอสอ
เพราะกระบวนการยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวยังไม่เสร็จสิ้นค่ะ
เพราะว่าก็ยังอยู่ในช่วงระหว่างของการยื่นคำอุทธรณ์กับสารอุทธรณ์
แล้วก็ยังไม่มีคำสั่งว่าจะปล่อยตัวหรือไม่ค่ะ
แล้วก็หลังจากนี้นะคะก็ได้มีการไปพูดคุยกับหลายคนทุกคน
นนำทุกคนนะคะทั้งแปดคนก็มีกำลังใจเข้มแข็งดีค่ะ

เพราะทุกคนก็เชื่อมั่นใน ในข้อเท็จจริงต่างว่า
เขาไม่ได้กระทำความผิดตามที่ถูก
อันนี้ก็เป็นกระบวนการที่ที่สู้ตามปกตินะครับ
แต่สิ่งที่ต้องชื่นชมเนี่ยผมว่าสังคมชื่นชมที่ ทุกคนเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างตรงไปตรงมา

ทีมทนายของท่านสุเทพและของท่านถาวรได้มีการดำเนินการตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วครับ
มีการไปยื่นที่ศาลเรียบร้อยแล้วครับ
ส่วนทนายความหลักนะคะที่ได้เดินทางไปยื่นคำอุทธรณ์ที่คำขอประกันตัวที่ศาลอุทธรณ์นะคะ
นางสาวพวงทิพย์บุญสนองค่ะก็ได้มีการเปิดเผยนะคะว่าวันนี้ค่ะทางทีมทนายความของแกนนำกปปสแต่ละคนจะตกที่ตกเป็นจำเลยนะคะ
แล้วก็ยังถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพก็จะมีการยื่นเอกสารแล้วก็คำร้องเพื่อใช้ประกอบในการพิจารณาของศาลค่ะ
หลังจากที่สารชั้นต้นมีคำสั่งให้สารอุทธรณ์เป็นผู้พิจารณาเรื่องประกันตัว
พร้อมกันนี้นะคะทีมทนายความทุกคนก็ยังเชื่อว่าสารอุทธรณ์จะมีคำสั่งออกมาโดยเร็ว
ดังนั้นกรณีนี้จึงไม่ใช่การยื่นขอประกันตัวใหม่ส่วนกรณีที่เป็นเรื่องของวันหยุดยาวสามวันนั้นนะคะ
ที่หลายคนเป็นห่วงว่าหากวันนี้ ยื่นเรื่องประกันตัวไม่ทันทั้งแปดคนจะต้องถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำต่อนั้นนะคะ
ส่งผลให้จำเลยต้องถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำ
หรือไม่ทีมทนายความก็บอกว่าไม่รู้สึกกังวลค่ะ
เพราะว่าสารมีนโยบายใหม่ที่จะพิจารณาการประกันตัวในวันหยุดได้ค่ะ
จากการพูดคุยกับญาติหลายคนนะคะก็บอกอย่างมีความหวังนะคะ
ว่าวันนี้เนี่ยก็ยังรอรุ้นว่าสารจะให้ประกันตัว
แล้วก็หลายคนนะคะก็ยังไม่ได้เดินทางกลับนะคะ
ก็ยังอยู่รอฟังคำสั่งคำของศาลนะคะ

อยู่รอบกับเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะคะ

สารมีคำสั่งว่าให้ประกันตัวทุกคน
ญาติทุกคนก็จะเดินทางมารับทั้งแปด
แก่นำกปปศที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพค่ะ

รายงานสดจากหน้าเรือนจำกรุงเทพหานครค่ะ

เรื่องของการปรับคอรมอลจะมีหรือไม่นะฮะ
ซึ่งแน่นอนนะครับก็ต้องจับตามองไปสามกระทรวงนะฮะ
กระทรวงศึกษากระทรวงดิจิทัล
แล้วก็ในส่วนของกระทรวงคมนาคมด้วย
เห็นมีรายชื่อแววออกมาเหมือนกันนะ
ร้อยเอกธรรมนัฐคุณนรมนภินโยสินวัฒน์

อาจจะได้รับการขยับตำแหน่งด้วยนะครับ
ก็ต้องรอติดตามเรื่องการเมืองนะครับ